ที่ระยองเนี่ยอันนี้ก็ลักษณะแบบนี้เหมือนกันค่ะนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นเจ้าของบ่อกุ้งนะ
ลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจัดปาร์ตี้ซีฟู้ดอยู่ริมชายหาด

บอกพอไปส่งเนี่ยแม่ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าถิ่น
เหมือนกับมีอารมณ์ประมาณว่าเขาหมั่นไส้เธออยู่หรือเปล่า
หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะแต่มันสุดท้ายเนี่ยมันจบลงด้วยการที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย
เอาไปดูนะฮะ
คือเธอบอกเธอมีคลิปหลักฐานตรงนี้อืม
ประมาณว่าคุณพี่ผู้หญิงชุดดำเนี่ยจะให้

หรือว่าที่คนในพื้นที่จังหวัดระยองรู้จักกันในชื่อหาดแสงจันทร์ช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้ อ่า พี เอ็ม ค่ะ
อันนี้ทางเจ้าของบ่อกุ้งที่ถูกทำร้ายเขาอ้างนะเขาบอกกับเรานะ
เขาบอกว่าคือเจ้าถิ่นเดินมากระชากผมมาทุบนู่นนี่นั่นจนต้องมาห้ามกันไว้
แล้วมีคนพยายามจะห้ามไม่ให้ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยถ่ายคลิปด้วย
แต่เธอมีคลิปตรงนี้นะครับแล้วก็เพจดังอย่างอยากดัง
ตัวของสาวเจ้าของบ่อกุ้งเนี่ยยืนยันว่าเคยรู้จัก สาวชุดดำในคลิป
แต่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะ แล้วถามว่าเอาแล้วสาเหตุเขามาทำร้ายทำไม
ก็เอากุ้งไปส่งก็ไม่เห็นน่าจะมีอะไรต้องทำร้ายกัน
เธอบอกว่าเกิดจากความหมั่นไส้เธอหรือเปล่า ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่รู้ยังไง นะ
เรา ลองไปตรวจสอบดูนะครับสาวที่เป็นเจ้าของบ่อกุ้งเนี่ย
คือคุณพิชยาพิมลอายุสามสิบสามบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไปส่งกุ้งให้กับกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไปกินไปดื่มอะไรด้วยเลย
แล้วใจจริงก็ไม่อยากไปส่งด้วยซ้ำเพราะว่ารู้ดีว่าตรงกลุ่มตรงนั้นน่ะ
มีเจ๊คนนั้นอยู่แต่ก็ไม่วายถูกหญิงสาวชุดดำเนี่ย
พอเห็นเธอก็มาเคาะกระจกรถบอกให้ลงมาแล้วก็มาตบตีเธอจนน่วม
อันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะครับแล้วยังถูกวัยรุ่นชายอีกคนนึง
ที่ชื่อว่าในเต้ที่เธอพยายามเรียกในคลิปเนี่ย
ถีบเข้าที่ท้องเธอด้วย สาเหตุ เธอคาดว่าเป็นเรื่องความหมั่นไส้กันนะ ค่ะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับเขาหมั่นไส้ว่าเธอเนี่ย
ชอบอวดรวยอะไรอย่างนี้ชอบคิดว่าเธอเนี่ยอวดรวย
พอเราจอดรถอะค่ะปุ๊บคือก็มีผู้หญิงชุดดำเนี่ยค่ะ
ก็คือเดินข้ามฝั่งมามาทุบมาทุบประตูรถก่อน
มาทุบประตูรถแล้วก็เรียกเราอย่างนี้ค่ะให้เราออกไป
ทีนี้หนูก็เลยพยายามติดต่อทางทางคนที่เขาสั่งนะคะ
ว่าพี่อยู่ตรงไหนหนูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีกลัวจะมีเรื่อง
หนูก็เลยให้ทางหลานชายถ่ายถือโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้
แต่ทีนี้เนี่ยหนูก็เลยเดินอ้อมเดินอ้อมไปส่งกุ้งกับคนที่ที่หนูจะเอาไปให้นะคะ
ประมาณสองประมาณสองสามเจ้าก็คือแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บ
เขาก็เดินเข้ามาเขาก็มีการด่าทอตะโกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามา
อย่างที่ในคลิปเห็นเลยก็คือเข้ามาตบเข้ามาตบตีเราแล้วก็กระชากเรา
แล้วก็มีผู้ชายอะค่ะ มีผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะก็คือพยายามแย่งโทรศัพท์ที่ที่หลานชายเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปไว้ก็มีการแบบ ถูกเนื้อถูกตัวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถีบมาที่ท้องหนู เธอก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองนะฮะตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วว่า
เป็นใครยังไงเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวยืนยันว่าใช่คนนี้หรือเปล่า ถ้าใช่รอผลการตรวจร่างกายแล้วจะเรียกสองฝ่ายเนี่ย มาว่ากันต่อไปเรื่องของ ค่ะ
แจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันบ้าง